คุณผู้ชมคะสำนักงานตำรวจแห่งชาติออกมาบอกว่าประชาชนอย่ากังวลใจไปนะอย่าวิตกสำหรับกรณีที่กรมราชทัณฑ์เตรียมที่จะมี การปล่อย ตัวผู้ต้องขังที่ได้รับพระราชทานอภัยโทษกว่า สามหมื่นหกพัน คนนะคะค่ะ ครับ
ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติบอกว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเขามีมาตรการรองรับเอาไว้อยู่แล้วค่ะ
ส่วนประชาชนก็อยากจะให้โอกาสสำหรับผู้ต้องขังเหล่านี้กลับตัวกลับใจและกลับคืนสู่สังคมนะคะ
พลตำรวจตรีปิยพันธ์ปิงเมืองรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติกล่าวถึงกรณีที่คนในสังคมออกมาแสดงความกังวลรวมถึงวิพากษ์วิจารณ์
เกรงว่าจะได้รับผลกระทบจากกรณีที่กรมราชทัณฑ์เตรียมปล่อยบุคคลพ้นโทษกว่า สามหมื่นหกพัน คนจาก หนึ่งร้อยสี่สิบสาม เรือนจำทั่วประเทศ
โดยบอกว่ากรณีนี้สังคมอย่าวิตกกังวลค่ะ
เพราะว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมีมาตรการในการขัดเกลาควบคุมบุคคลที่พ้นโทษเหล่านี้ โดยทางกรมราชทั
ให้โอกาสคนในการกลับตัวกลับใจมาใช้ชีวิตได้ปกติ
ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้สั่งการให้ฝ่ายสืบสวน

แล้วก็จะมีการอัปเดตข้อมูลกันอยู่ตลอดค่ะ
เพื่อใช้ในการติดตามควบคุมดูแล
ทุกมาตรการที่ใช้จะมีการคำนึงถึงศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ด้วย
อย่างไรก็ตามถ้าพบว่าบุคคลที่พ้นโทษออกมา
กระทำความผิดซ้ำทางชั้นศาลจะพิจารณาโทษ
โดยถ้าหากทำผิดซ้ำภายใน สาม ปีแรก
จะพิจารณาเพิ่มโทษกึ่งหนึ่งนะคะ
และถ้าทำผิดซ้ำภายใน ห้า ปี

ก็ขอให้ประชาชนอย่าวิตกกังวล
เพราะว่ามีมาตรการครอบคลุมทุกขั้นตอน

และกลับมากระทำความผิดซ้ำในสังคมไทยน้อยมากค่ะ